ยังเป็นเรื่องราวของมิจฉาชีพอยู่ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการให้กดลิงก์บ้าง

ไฮเทคกว่าเดิมครับคุณผู้ชมครับตำรวจ
ตีแผ่เทคนิคมิจฉาชีพ
ปลอมเป็นเสียงคนที่รู้จักฮะ

โดยวิธีการที่พบก็คือคนร้ายเนี่ยจะโทรศัพท์ไปหาเป้าหมาย
แล้วทำทีพูดว่าจำได้ไหมนี่ใคร

หรือแค่ไม่สบายเสียงเปลี่ยน
เก่า อ่านะฮะ
ตอนนี้เสียงเปลี่ยนจำได้ไหมแล้วก็เปลี่ยนเบอร์นิดหน่อย
ถ้าจำกันไม่ได้จำกันไม่ได้แล้วเหรอ
แล้วก็จะพยายามให้เหยื่อเนี่ยพูดชื่อออกมาก่อน
เช่นแบบนกเหรออะไรอย่างนี้

ใช่ซึ่งคนถ้าสมมุติว่ามิ้นตีเนียนมาแล้วบอกว่าใช่
คนร้ายก็จะตีเนียนแล้วก็สวมรอยทันที
จากนั้นคนร้ายจะชวนคุยเป็นยังไงบ้างมิ้น
สบายดีไหมถามสารทุกข์สุขดิบตอนนี้ทำอะไรอยู่
แล้วทำทีว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงิน
นะครับโดยอ้างว่าเป็นแอปธนาคารล่มบ้างล่ะ

ค่ะไปไปธนาคารได้นะคะ
ตอนนี้มีสะดวกไหมพี่ขอยืมสักนิดหนึ่งก่อน

ใช่นะครับผมแล้วตอนนี้พี่มีจ่ายเงินสดเนี่ยโอนไม่ได้เลย

ก็ด่วนขนาดคือตอนนี้คือแบบว่าต้องผ่าสมองค่ะ

ด่วนขนาดนี้พี่เช้าควรไปจัดการเรื่องที่หมอก่อน

โจรก็จะหวานล้อมต่างนานาไปเรื่อย
หลอกล่อให้เราเนี่ยนะครับผมมีใจอ่อน
แล้วก็ที่สำคัญคือให้เราเนี่ยโอนนะครับ
และที่สำคัญคือถ้าสมมติว่าเป็นพูดชื่อคนรู้จัก
ที่เสียงเหมือนกับคนร้ายออกไปโดยที่เราไม่ทันระวังตัว

สมมุติว่าพี่โทรไปแล้วก็พี่บอกว่า
ฮัลโหลพี่ก็สุ่มไปเลยนกหรือเปล่าอะ

เขาก็เอาเอาเสียงของที่นกเนี่ยนะครับผมอัดไว้บางคนอัดไว้
เขาก็จะใช้เสียงนี้ หลอกล่อลองดูว่า
เสียงนี้มันสามารถไปตกเหยื่อได้หรือเปล่า

แล้วเรารับว่าเออใช่จำได้อันนี้คือเข้าข่ายเสร็จเรียบร้อย

สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงขอเตือนพี่น้องประชาชนให้

ติดต่อทางโทรศัพท์โดยอ้างว่าเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จัก
เพราะอาจจะเป็นคนร้ายที่มาหลอกยืมเงิน

สามารถแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจ
ในท้องที่เกิดเหตุหรือว่าสถานีตำรวจในท้องที่
ที่ท่านทราบการกระทำความผิดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา